เดี๋ยวก่อนเราก็ไม่กล้าถอยกลัวรถชน

เดี๋ยว ใช้ดิเอ้ยมันแซงไปแล้ว

ร้านนี้ตั้งอยู่ที่คลองหนึ่งรังสิตปทุมธานี

มาเลย ค่ะ อันนี้เป็น เมนูของทีมคุณก๊อฟนะคะ
คุณก๊อฟวางเงินอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท
ก็จะได้ซุปเปอร์ลิททางร้านเราหนึ่งจานใหญ่
แล้วก็เป็นหนึ่งจานเล็กนะคะ ใช่ค่ะ ร้านเราใจดีค่ะร้านเราใจดี แค่นี้ยังไม่หมดอีกเหรอ เมนูซุปเปอร์เลอนัวบาร์บีคิว rib
ซี่โครงหมูที่นำไปอบจน

เพื่อเพิ่มความหอม จากนั้นราดด้วยซอสบาร์บีคิวที่เคี่ยวเองของทางร้าน
ที่รับรองได้ว่าคุณจะได้พบกับรสชาติของซอส
ที่ไม่เหมือนใคร เสิร์ฟในจานที่ใหญ่
โดนใจแน่นอน เมนูเมนู โอ้ยเฮ้ยทำไมมันอลังอย่างเงี้ย มามามามา ทีมคุณภาคกุ้งนะคะวางเงิน สองพันสองร้อย นะคะสองจานใหญ่ค่ะ ครับ
ใจดีอะไรวันนี้เนี่ย
เอา เอาเลยใช้ตัวช่วย มาเลย ไม่ไหวพี่ครับ ตัวช่วยครับ

ตกลงผมกับเจี๊ยบจะขอใช้ตัวช่วยครับ
จะต้องปฏิบัติภารกิจต่อไปนี้เพื่อแลกมา

โดยคุณจะต้องหัวเราะ
ติดต่อกันเป็นเวลาหนึ่งนาที
ผมย้ำนะครับว่าห้ามหยุด

หนึ่งสองสาม กูบ้าปะเนี่ย

วิ สี่

ผมลดให้ ครึ่งจานครับ

ไปเออ เฮ้ยต้องช่วย

เอามาตัวช่วยมา ฮัลโหล เอาขาเฟี้ยวเลยอะ

คุณทั้งสองคนจะต้องหัวเราะใส่กัน

ผมย้ำนะครับว่าห้ามหยุด
ห้ามหยุดนะ หนึ่งสองสามหัวเราะหัวเราะ เอาพร้อมเลยมามาเฮ้ยเพิ่งหัวเราะ

เอาเคี้ยวเอานี่ก่อนเออนี่ โอ้หมดเชฟ เชฟหมดแล้ว
ผมลดให้ ครึ่งจานครับ

ก็คือครึ่งนี้นี่ครึ่งนี้ถูกไหม
และตอนนี้ทั้งสองทีมก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะกินให้หมด
เพราะคงไม่อยากมีทีมไหนเป็นผู้แพ้แน่นอนครับ
เพราะนั่นหมายความว่าพวกเขาจะต้องเจอกับบทลงโทษที่คาดไม่ถึงเลยล่ะครับ

เว้ย

และตอนนี้ทั้งสองทีมกำลังมุ่งหน้าไปยังจุดสิ้นสุด
นั่นก็คือโชคชัยมิวเซียม

ใครจะสามารถไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกัน
และกลายเป็นผู้ชนะในภารกิจครั้งนี้

ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว

ไอ้เจ๊ให้

แตะเชฟได้แล้ว

กฎของผู้ชนะในวันนี้
คือการที่มาถึงเรือนไทยก่อนครับ

คุณเจี๊ยบครับ ครับผม
ได้วิ่งขึ้นมา ขอบคุณครับ
และจับตัวผมก่อนเป็นคนแรกครับ
แต่พลากุ้งก็มาถึง ใช่ นิดเดียว ผมโดดไม่ถึงผมโดดไม่ ถึง
แต่ ผมพุ่งพรวดเลยถึงเชฟเลย

เท้าคุณพระกุ้ง แตะเรือนไทยก่อนครับ
นั่นคือคุณพลากุ้งเป็นผู้ชนะครับ

เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว

เราสามารถที่จะไป replay ได้ครับ

และบทลงโทษของคุณทั้งสองคนนะครับ

และนี่คือบทลงโทษของคุณสองคนครับ

มันเป็นเพียงแค่เครื่องเคียงครับ

อาหารจานหลักของเครื่องเคียงพวกนี้นะครับครับผม

คือเพราะเราดันไปวิ่งอ้อมขึ้นบันได
แค่ตีนแตะบ้านทรงไทยกูต้องกินขนาดนี้

แย่ไปไปไปไปก้มหน้ารับกรรมเว้ย
เราเป็นคนบอกให้วิ่งไปแตะตัวเทปเลยนะ
แล้วพบกับผมนะครับเชฟอาร์ต
คุณพลากุ้ง และคุณก๊อฟเบญจพล

ปฏิบัติภารกิจการกินแบบไม่ธรรมดาครับ

กินให้ไว ไปให้ถึง ทานให้อร